การซื้อของหรือว่าชำระค่าบริการ
จากไม่จำเป็นจะต้องพกพาเงินสดแล้วนะครับ
ต่อไปนี้อาจไม่จำเป็นต้องพกบัตรเครดิตด้วย
เพราะว่าผู้ผลิตสมาร์ทโฟนออกนวัตกรรมชำระเงิน
สมาร์ทโฟนที่มีความปลอดภัยสูง
สามารถนำไปชำระสินค้าบริการตามศูนย์การค้าแล้วก็ร้านค้าทั่วไป

หลังจากเปิดทดลองใช้มากกว่า สี่ เดือน
เลือกบัตรเครดิตที่ต้องการใช้งาน
แกนลายนิ้วมือยืนยันตัวตน
แล้วแตะสมาร์ทโฟนกับเครื่องรูดบัตร

ไม่จำกัดจำนวนครั้ง

Credit card บอกเอา credit card สิไม่ครับ credit card อยู่นี่
บอกไม่เอาเครดิตการ์ดมาสิไม่เครดิตการ์ดอยู่นี่
แล้วพี่ทำไงอะก็ก็จะเอาเครื่องลูกค้าไหนล่ะ
แล้วผมก็แตะแตะปุ๊บเนี่ยเครื่องปริ้นมันก็จะปริ้นออกมา
เขาก็จะตกใจว่า โกงเปล่าเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น
แล้วบัตรที่ถูกปริ้นออกมาเนี่ยมันก็เหมือนกันกับที่คุณใช้บัตรพลาสติก
ผมก็เซ็นชื่อจ่ายเขาแล้วผมก็โชว์ให้เขาดูว่า
เห็นไหมที่ผมจ่ายเมื่อกี้เนี่ยมันขึ้นบน noti บนนี้ด้วยว่าผมจ่ายไปแล้ว
จากใช้เลขบัตรดิจิทัลแทนการใช้เลขบัตรเครดิตจริง
แล้วก็ต้องยืนยันตัวตนผ่านลายนิ้วมือทุกครั้งที่ชำระเงิน
ปกป้องข้อมูลแล้วก็รองรับเทคโนโลยีเกี่ยวกับเครื่องรูดบัตรเครดิต
นายอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
สนับสนุนการชำระเงินในรูปแบบดิจิทัลแทนการใช้เงินสด
แต่ว่าการชำระเงินต้องราคาไม่แพงนะครับเพื่อทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการทางการเงินได้มากขึ้น
โดยคาดหวังว่าเมื่อมีการใช้งานผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั่วประเทศ
จะช่วยป้องกันการคอรัปชันได้เนื่องจากสามารถตรวจสอบและติดตามได้